หายเครียดแล้วก็โล่งใจกันเป็นแถวเลยนะคะ

คุณผู้ชมต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของพี่มมกระจายด้วยนะคะ

ได้มีการโพสต์คลิปที่พี่หมอกำลังนอนอยู่
คลิปนี้ค่ะสีหน้าสีตาสดใสขึ้นนะ
พร้อมกับข้อความอัปเดตบอกว่า
พี่มอกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วนะคะสู้
ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกช่องทางค่ะ
โดยพี่มอนี่นะคะก็เข้ารับการรักษาตัวด้วยโควิดนี่นะคะ
ไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมานี่นะคะ

ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่มอแล้วก็ครอบครัวกันเยอะเลย
เพราะว่าอาการป่วยโควิดของพี่มอตอนนั้นค่อนข้างหนักค่ะ
เชื้อกินปอดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าลุ้นกันรายวันเลยนะคะ
ออกซิเจนในเลือดตอนนั้นค่อนข้างต่ำด้วยค่ะ
และดูเหมือนว่าการภาวนาของทุกคนจะเป็นจริงค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่มอออกจากโรงพยาบาล
กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยคุณพลอยค่ะภรรยาของพี่มอบอกกับบันเทิงไทยรัฐ

คุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลสิ้นเดือนนี้
แต่ตัวพี่มอเนี่ยอยากกลับแล้วค่ะ
ซึ่งจากการตรวจร่างกายโดยรวมทุกอย่างดีขึ้นแล้ว
ก็เลยอนุญาตให้กลับบ้านได้นั่นเองนะคะ
แต่ยังคงต้องใส่เครื่องให้ออกซิเจนอยู่
เพราะว่าค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยยังค่อนข้างต่ำอยู่นะคะ
แล้วก็ต้องไปเอ็กซ์เรย์ปอดทุกสัปดาห์ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังต้องทานยาฆ่าเชื้อ
ยาลดอาการอักเสบของปอดอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็รอให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองอีกครั้งนั่นเองค่ะ

ครบรอบวันกักตัวเจ็ดวันพอดิบพอดีเลยนะคะ
มีเพียงคุณแม่ที่ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ภาวนาขอให้ปฏิหารเกิดขึ้นกับคุณแม่เช่นเดียวกันค่ะ
ก็ขอให้ครอบครัวนี้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะ

ใช่นะคะถือว่าปฏิหารนะคะ
ก็หายแล้วก็กลับบ้านได้ด้วยเนาะ

นี่แหละมีครอบครัวดีดูแลนะคะใกล้